คุณผู้ชมคะใกล้ละใกล้ละค่ะ
เราต้องมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันมาคำนวณตัวเลขกันหน่อย
เพราะว่า สามสิบ ธันวานี้ เดี๋ยวเราจะได้มาดูการออกรางวัลกัน
เรื่องของงู คราวนี้งูเขียวเอ๊ะมันจะเป็นเลขอะไรได้บ้างนะอืม
ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
ที่เห็นนิ่งน้องเป็นของจริงไม่ใช่งูยางนะคุณผู้ชม
แต่ว่ามันนิ่งมากค่ะคือถ้าเหมือนกับแบบเอ๊ะจะผ่านตรงไหนเห็นไหม
กระถางทูบ แต่คือค้างไว้อยู่แบบนั้นนะคะ ครับ
แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยนะเขาเขียนแคปชั่นบอกว่างูเข้าบ้านอีกแล้ว
เลขทูปตรงนั้นเนี่ยคือหนึ่งสี่สี่แล้ววันไหนอะ
วันไหนอะที่งูมาเลื้อยมาแบบเนี้ยสิบเก้าธันวา เออ ครับ
บอกว่าอ๋อหนึ่งสองหกสี่คือเขาเอาบ้านเลขที่มารวมกันนะเอาทับออกเออเลขสวยเนาะ
บางคนก็บอกว่าหนึ่งสองหกสองยังไม่มา
เจ้าของบ้านบอกว่าลุ้นกันค่ะ สามสิบ ธันวาคมนี้นะคะ
เรื่องของตัวเลขยังไม่จบง่ายแค่นี้คุณผู้ชมฮะพาไปทางภาคอีสานกันบ้าง
เป็นวัดภูตภาวทองครับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคึกคักเลยครับชาวบ้านเขา
ชวนกันไปไหว้ขอโชคขอลาบตะเคียนพันปีกัน
เจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์รวมไปถึงหินตะเภาทองปู่หินหยก
แล้วก็เจ้าปู่มุจลินนาคราชครับนี่รูปปั้นสวยเสือทองอร่ามแบบนี้
ข้าราชการครูท่านหนึ่งอย่างคุณนัทธพลชัยเดชครับ
มาจากจังหวัดหนองบัวลำพูก็ไปเหมือนกันนี่พาลูกพาเมียไปด้วยครับ
ไหว้ขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จุดทูปมงคล
ต่อหน้ารูปปั้นเจ้าปู่มุจลินนาคราชเดี๋ยวลองไปดูหน่อยว่าเขาได้เลขอะไรกันบ้างครับ
ชัดเจนครับสาม สาม สี่แบบนี้จับรวมจับแยกจับผสมกันเอง
จากนั้นพาไปจุด จุดธูปมงคลเสี่ยงทายขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องทองทิพย์ครับ
ได้มาอีกชุดหนึ่งเป็นเลขสามตัว เลขสามตัวที่ว่านี่คืออะไร
ตัวบนบวกกันก็เท่ากับตัวล่างเหมือนกัน
ค่ะ พาไปดูกันหน่อยค่ะ ไปที่ปางช้างแม่สาจังหวัดเชียงใหม่
จะไปดูอะไรอะไปดูช้างหรือเปล่าเออแล้วมันจะมีเลขยังไงเนอะ
ไปที่ปางช้างที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันหยุดสุดสัปดาห์ตรงกับวันคริสต์มาสนะคะ
เมื่อวานนี้โอ้โหคึกคักนักท่องเที่ยวเพียบเลยนะคะ
แวะไปดูเจ้าช้างแสนรู้เลือกซื้อตระก้าผลไม้เลี้ยงช้างกันเนี่ย
สนุกสนานนะคลึกครื้นเลยปางช้างที่นี่มีช้างหกสิบแปดเชือก
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้ช้างเยอะมากเลยนะ
ตลอดทั้งวันเลยนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมา
ส่วนมากเนี่ยหูช้างแต่ละตัวจะเป็นช้างแสนรู้คุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี
แต่ที่สร้างความฮือฮามากคือเจ้าช้างพลายโชคดีอายุสิบสองปีค่ะ
เขาบอกว่าเป็นช้างนิสัยดีชอบเล่นกับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชอบใช้งวง
มันจะเอางวงแบบกวักเรียกอะเหมือนเป็นนางกวักเลยอะ
วักเรียกให้แม่ค้าลอตเตอรี่ที่เดินเร่ขายอยู่ในบริเวณปางช้าง เดินมาหา
เรียกแม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ
ควานช้างชื่อว่าพี่กรนะคะบอกว่าเจ้าพลายโชคดีจะเลือกลอตเตอรี่ให้คุณด้วย
เออเป็นไงล่ะโดยมันจะเลือกลอตเตอรี่แบบชุดละสองใบ
แต่พี่กรบอกแบบนี้นะคะพี่กรบอกเงินไม่พอ
แม่ค้าก็เลยแบ่งขายให้หนึ่งใบอยากรู้ไหมเลขอะไร
นั่นไงตามหน้าจอนะคะ
ทางจากเจ้าแม่ไอดอลด้านตัวเลขเจ๊ฟองเบียร์ก็มีแม่น้ำหนึ่งก็มา
งั้นดูเจ๊ฟองเบียร์ก่อนเลยค่ะมาแบบนี้เลย
ปลายปีเนี่ยเลขแปดเขียนตัวใหญ่เลยนะ
แล้วก็มีเลขจับคู่ให้มีอะไรบ้างอะ

เออตามที่เห็นหน้าจอแคปเอาไว้เลยจ้า
เอารวยเฮงกันนะคะปังนะคะ
อีกคนนึงคือแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งเนี่ยก็ให้แนวทางรัฐบาลไทย

เมื่อกี้เนี่ยเจ๊ฟองเบียเป็นเน้นแปดใช่ไหม
แม่น้ำหนึ่งเนี่ยก็มีเลขจับคู่ให้ หกหนึ่ง หกสาม หนึ่งสาม แล้วก็หกหนึ่งสามเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้าเนี่ยแม่น้ำหนึ่งก็โชว์เลขแบงค์เป็นแบงค์ขวัญถุงของครูบาไก่
พระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรแห่งวัดป่าปฐมเทวารามค่ะ
ที่มันจาคีรีขอนแก่นนี่ดูสิเห็นไหม
เลขตัวเนี่ยที่เราขึ้นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะ
เลขเอ่อเลขท้ายห้าเจ็ดแปดสามนี่แหละ
แล้วก็มีเลขขันน้ำมนต์ของครูบาไก่
เป็นเลขเลขขันน้ำมนต์ เดี๋ยวขอดูหน่อย ครับ
เลขขันน้ำมนต์นี่เขาบอกว่าก็เห็นชัดอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
เออชัดชัด เอออะมีสามมีห้า เออแล้วตัวนี้คุณผู้ชมเห็นเป็นอะไร เออ
ข้างล่างตัวใหญ่เนี่ยก็ลองดูนะคะ

อุ๊ย เออ ค่ะ เพราะดู ดูเป็นเลขไม่ออกเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ